ส่วนริมน้ำแม่แจ่มนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่

ก็มีแพร่แล้วก็มีคนไปเล่นน้ำ
ไปรับประทานอาหารแล้วทำรองเท้าหายทุกวัน
บางทีใส่แล้วก็แกว่งน้ำไงแล้วก็ลอยไป

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเจ้าของร้านเข้าใจดี
ช่วยเก็บรองเท้านอกจากจะเก็บให้กับคนที่ทำหาย

แล้วไม่มีรองเท้าแตะใส่กลับบ้านเนี่ยเอาไปเลย

มีครูด้วยดีไม่

ค่ะรองเท้าแตะกว่าห้าสิบข้างที่ถูกห้อย

โดยเจ้าของร้านอาหารริมแม่ริมน้ำแม่แจ่มในอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
รองเท้าของนักท่องเที่ยวที่ไหลมาตามน้ำไว้ได้

แสดงว่าบางอันมีคู่บางอันไม่มีคู่
เออบางอันข้างเดียวใช่ไหม
ใครชอบสองสีเลือกประกบเอา

อาจจะชอบสองสีไงก็เลือกไปนะคะ

บอกว่าเริ่มเก็บรองเท้าแตะที่ไหลมาตามน้ำ
แล้วก็เกยตื้นอยู่บริเวณหน้าร้านตัวเองนี่แหละ

ตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคมก็คือเดือนที่แล้วนะคะ

เริ่มได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว

ใช่ค่ะก็พาครอบครัวแล้วก็เด็กมาเล่นน้ำคลายร้อนกันแบบนี้

เปิดร้านอาหารในเฉพาะที่ที่ริมน้ำนะคะ
ตอนนี้มีมากกว่า ยี่สิบ ร้านแล้ว
ที่สำคัญก็คือร้อนแต่มีร่มอยู่ริมน้ำนี่ไง

มีร่มไม้ด้วยนะคุณ ใช่ค่ะก็
ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านนั่งริมน้ำ
แต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำไม่ต่ำกว่า สองพันห้าร้อย คน

ทุกวันก็จะมีรองเท้าไหลไปเกยตื้น

ส่วนใหญ่จะลอยมาข้างเดียว
ก็เลยคิดว่าเจ้าของรองเท้าก็คงอยากจะตามหารองเท้าข้างที่หายไป

แต่ซินเดอเรลล่าไม่ได้มาที่แม่แจ่ม

ได้เก็บแล้วก็นำไปแขวนไว้เพื่อประกาศหาเจ้าของ
ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวทำรองเท้าหาย

เมื่อเจอสามารถสวมกลับไปได้ไม่ต้องเสียเงิน
ซื้อหากันใหม่นะคะ
ใครคุ้นเคยนะใครคุ้นเคยว่าเอ๊ะนี่ของฉันหรือเปล่านะ

เห็นบรรยากาศนี้น่าเที่ยวนะครับน่าเที่ยวมาก
อีกข้างเด็กใครชอบเบนเทนกับคิตตี้
ข้างหนึ่ง เบนเทนข้างหนึ่งบิดผิดที่ก็ได้ไม่เป็นไรอ่าฮะ แต่
แต่ต้องย้ำว่าไปเอาของของตัวเองนะจ๊ะ
อย่าเอาของคนอื่นไปเดี๋ยวเขาหากันอีก
เดี๋ยวไม่เจอคู่กันสักทีนะครับ